ไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดนะครับการพิจารณาคดีคำตัดสินของคดีรับจำนำข้าว
ถึงการมาถึงศาลของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าล่าสุดมีความชัดเจนแล้วครับคุณเขมสอนว่าคุณยิ่งลักษณ์จะไม่เดินทางมาศาล
ได้ให้ทีมทนายความนะครับไปยื่นคำร้องต่อสารขอเลื่อนนะครับ
แต่ว่าศาลนั้นไม่พิจารณานะครับไม่ขอไม่ยอมรับฟังคำขอเลื่อนนะครับ
แล้วก็ได้ออกหมายจับคุณยิ่งลักษณ์ในทันที
โดยคุณยิ่งลักษณ์นั้นมีอาการอ้างว่ามีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน
รายละเอียดล่าสุดบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณหน้าศาลตอนนี้เป็นอย่างไร
เราจะไปติดตามกับคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณภาคภูมิเชิญครับ คุณชัยรัตน์ครับท่านผู้ชมครับ
ตกลงเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์

ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราเข้าไปอยู่ในห้องพิจารณาคดีแล้วก็ได้ฟังการอ่านเรื่องนี้จากทางศาลมานะครับ

ครับก็เมื่อตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
องค์คณะผู้พิพากษาเองเนี่ยได้เดินทางออกมานั่งบัลลังก์นะฮะ
ปรากฏว่าวันนี้องค์คณะผู้พิพากษาบอกว่าจะต้องพิจารณาคดีของโครงการรับจำนำข้าวก่อน
ก็คือคดีของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์นะครับ
ทีนี้เบื้องต้นเองได้รับแจ้งจากทนายความว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรป่วยด้วยอาการโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
ทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงครับ
ซึ่งทำให้เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถเดินทางมาศาลได้
ซึ่งประเด็นนี้เองเนี่ยทางศาลเองพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์ป่วยจริง
เนื่องจากว่าประเด็นที่หนึ่งไม่มีใบรับรองแพทย์
ประเด็นที่สองก็คือว่าอาการป่วยน่าจะไม่ทำให้ไม่สามารถเดินทางมาศาลได้
จึงเห็นควรให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเลื่อนการพิจารณาคดีออกไปอีกหนึ่งเดือน
นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
กันยายนนี้จะอ่านคำพิพากษาคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง

ไปทำคำวินิจฉัยส่วนตนอยู่นะครับซึ่งยังตอนณตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่าจะมีการอ่านคำพิพากษาคดีนี้ไหมเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ต้องหา จำจำเลยในคดีนี้อาจจะมาไม่ครบ
และศาลจะต้องพิจารณาใช้ดุลพินิจยังไง

เอาคำวินิจฉัยส่วนตนมาเป็นมติส่วนกลาง
แล้วคำคำวินิจฉัยส่วนกลางก่อนอ่านคำพิพากษา
แต่ก็อยู่ที่ว่าถ้าจำเลยมาไม่ครบสารท่านจะเลื่อนหรือไม่

ส่วนคดีของคุณบุญทรงเองตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องคำคำวินิจฉัยส่วนตนในเวลานี้นะครับณเวลานี้
เพราะเนื่องจากว่าเรายังไม่รู้ว่ามีการแจ้งว่าจำเลยไม่มาสารอีกหรือไม่
ซึ่งเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเองจะต้องรีบกลับเข้าไปในห้อง ในห้องศาลอีกทีหนึ่งนะครับ
ห้องพิจารณาคดีอีกทีนึงว่าจะมีคำสั่งยังไงอีกหรือไม่ฮะ
ซึ่งคุณเจนศักดิ์ก็ต้องไปฟังคดีของคุณบุญทรงว่าสารท่านจะว่าอย่างไร
แต่เอาเป็นว่าในส่วนคดีของคุณยิ่งลักษณ์ศาลท่านบอกว่าให้ออกหมายจับแล้ว
เพราะเหตุผลที่แจ้งมาขอเลื่อนในวันนี้ฟังไม่ขึ้น
กันยายนนัดมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง
วันนั้นเจ้าหน้าที่ต้องไปตามตัวคุณยิ่งรักมาให้ได้
ภายในก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนสามารถคุณยิ่งลักษณ์สามารถมารายงานตัวได้ฮะ

แล้วก็เสร็จแล้ววันที่ ในกระบวนการของศาลเอง

หลังจากนี้ไม่ว่าจะมีตัวคุณยิ่งลักษณ์หรือไม่
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้สามารถพิจารณาคดีลับหลังจำเลยได้ทันทีครับ

ขอบคุณนะครับเดี๋ยวต้องไปฟังต่อคดีของคุณบุญทรง

นี่คือความชัดเจนที่ออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เกี่ยวกับคดีในโครงการรับจำนำข้าวที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ถูกกล่าวหาว่าปล่อยประละเลยให้เกิดความเสียหาย
ในคดีในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ

ครับคุณภาคภูมิครับหลังจากที่ได้มีคำความชัดเจนออกมาแล้วว่า
ศาลได้ออกหมายจับคุณยิ่งลักษณ์บรรยากาศโดยรอบศาล
มีสอสอของพรรคเพื่อไทยก็อยู่เป็นจำนวนมาก
มีคนที่ไปให้กำลังใจก็ไปอยู่เป็นจำนวนมาก
เช่นกันปฏิกิริยาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมเห็นพี่สาวของคุณยิ่งลักษณ์ที่เดินทางมาด้วยเนี่ย
เดินทางออกมาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นรถกลับไปแล้วนะครับ
แล้วก็ทางด้านของ สื่อมวลชนต่างนะครับ
ที่อยู่ที่หน้าศาลก็ยังคงปักหลักรอกันอยู่
แล้วก็มีแกนนำของพักเพื่อไทยที่ทยอยเดินทางออกมาแล้ว
คาดว่าเป็นในส่วนของผู้ที่ได้แจ้งเรื่องกับศาล
แจ้งชื่อกับศาลไว้ด้วยว่าจะขอเข้าไปสังเกตการณ์
แล้วก็เข้าไปดูในห้องพิจารณาคดีนะครับ
แต่พอสารได้ อ่านคำพิพากษาได้แจ้งนะครับ
ไม่ใช่อ่านคำพิพากษาแจ้งมาว่าวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ไม่มานะครับ

แล้วก็นัดให้มาฟังคำพิพากษาอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้

มีรายงานว่าศาล ไม่ได้ออกหมายจับนะฮะ

เพียงแต่ว่า ยังไม่ได้มีการปรับนายประกัน
แต่ว่าได้เลื่อนนัดเลื่อนให้มาฟังคำพิพากษาอีกครั้ง
ในเวลาเก้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้ครับคุณชัยรัตน์ครับ
อืมค่ะ ตอนนี้คุณภาคภูมิได้มีโอกาสเจอทางทีมทนายความของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไหมคะ
คือทราบมาว่าบางส่วนก็เข้าไปสารตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ

ก็ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกันบ้างไหมคะตรงนี้
คุณเขมสอนครับตอนนี้เรายังไม่มีโอกาสได้เจอนะครับ

ที่กำลังจะมีการพูดคุยกันสัมภาษณ์กันว่าเออเหตุผลเป็นอะไรยังไง
ที่เราเห็นทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์มาเมื่อประมาณเก้าโมงเช้านั่นแหละครับ
ที่เราตั้งข้อสังเกตกันว่าเออสงสัยจะมาก่อน

นั่นคือการส่งทนายความมาเพื่อที่จะแจ้งเรื่อง
ขอเลื่อนกับศาลในการขอเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไปในวันนี้ครับ

เราจะกลับไปที่บริเวณโดยรอบสารดีกา
แหนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกครั้งนะคะ